ตกลงวันนี้มีกระแสข่าวมาคุณทักษิณจะกลับไม่กลับเนี่ย
บางคนบอกว่าครอบครัวเบรกใช่ไหมยังไม่อยากให้กลับเลยหรืออย่างไร
เบื้องต้นนะคะ เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเขามีการเผยแพร่ระเบียบใหม่
ว่าด้วยการปฏิบัติต่อผู้ถูกกักกัน
ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความพยายามจะผลักดันให้เกิดขึ้นมากว่า สิบ ปีค่ะ
สำเร็จแล้ว หลังวันที่ สิบเอ็ด เมษายนปี หกหก นะคะ
นายอายุสินทพันธ์อธิบดีกรมราชธรรมเพิ่งจะเซ็นระเบียบใหม่นี้ออกมา
เนื้อหาทั้งสิ้นเนี่ยร้อยสามสิบแปดข้อให้อำนาจอธิบดีกรมราชธรรม
วินิจฉัยชี้ขาดปัญหาเกี่ยวกับการปฏิบัติตามระเบียบใหม่นี้
โดยให้ผู้ถูกกักกันมีสิทธิ์ยื่นคำร้องทุกข์หรือเรื่องราวต่อพนักงานเจ้าหน้าที่
ผู้อำนวยการสถานกักกันอธิบดีรัฐมนตรี
หรือหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องหรือจะทูลเกล้าถวายดีกาต่อพระมหากษัตริย์
คำร้องทุกข์ด้วยวาจาหรือทำเป็นหนังสือก็ได้
เขียนหนังสือร้องทุกข์หรือว่าเรื่องราวที่จะทูลเกล้าถวายดีกา
ผู้ถูกกักกันต้องเขียนด้วยตัวเองยกเว้นถ้าเขียนด้วยตัวเองไม่ได้
ถึงจะให้พนักงานเจ้าหน้าที่พิจารณาให้ความช่วยเหลือนะคะ เมื่อเจ้า
ที่ได้รับคำร้องทุกข์หรือว่าดีกาทูลเกล้าถวายแล้วเนี่ย
พนักงานเจ้าหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายก็จะตรวจดูข้อความตรวจสอบข้อเท็จจริง
แล้วก็ทำความเห็นเสนอพอสถานกักกันแนวทางการแก้ไขหรือการให้ความช่วยเหลือ
คำสั่งหรือคำชี้แจงในการตอบคำร้องทุกข์

และให้ผู้ถูกกักกันคนนั้นลงลายมือชื่อรับทราบเป็นหลักฐานด้วย
อันนี้เป็นราชกิจจานุเบกษาที่เพิ่งเผยแพร่ออกมา
เป็นของกรมราชธรรมที่เป็นการเปิดช่องให้ผู้ต้องขัง
สามารถถวายดีกาขอไปอยู่ในสถานที่กักกันได้นะคะ
ทีนี้มันก็เลยมีประเด็นเรื่องที่วันนี้เนี่ยคุณแพทองทานคุณคุณอุ้งอิงนะคะ
หัวหน้าครอบครัวพักเพื่อไทยก็ออกมาพูดถึงความคืบหน้าการเดินทางกลับบ้านของคุณพ่อคุณทักษิณ
บอกว่าเท่าที่รู้ก็ยังไม่ได้มีการประสานทางการไทย
แต่การวางแผนกลับก็น่าจะคืบหน้าเป็นระยะแล้วก็กลับมาเข้ากระบวนการยุติธรรมตามปกติ
ก็ต้องประสานกับหน่วยงานรัฐตามขั้นตอนน่าจะดำเนินการอยู่

แต่ส่วนของครอบครัวก็เตรียมความพร้อมไว้แล้ว
ความสะดวกสบายการไปรอต้อนรับการรักษาความปลอดภัย
ก็พยายามคิดในแง่ดีไว้ก่อนเพราะก็ไม่รู้ว่าจะต้องเจอกับอะไรบ้าง ซึ่งพ่อเองก็ส่งสัญญาณมาว่าจะให้ครอบครัวเตรียมอะไรบ้างเหมือนกันนะคะ ล่าสุดที่คุยกันยังเป็นคำตอบเดิม ก็คือกลับมาในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้แหละแต่เดี๋ยวขอดูสถานการณ์การเมืองแล้วก็เหตุการณ์ประเทศประกอบก่อน
เพราะการกลับมาของพ่อนั้นก็ถือว่าสำคัญ
อยากให้กลับมาในช่วงเวลาที่ดีที่มันไม่มีความขัดแย้ง
ที่เป็นเดือนกรกฎาคมก็อย่างที่บอกว่าเป็นเดือนเกิดด้วย

ที่ผ่านมาการทำกิจกรรมธุระสำคัญอะไร
พ่อเป็นคนถือเลิกถือยามแบบนี้อยู่แล้ว
วันเกิดเดือนเกิดคนในครอบครัวของลูกเอ่ยอะไรเอ่ย
อย่างการเปิดที่ทำการพักก็ถือเลิกเดือนสิงหาคม
เดือนเกิดคุณอุ้งอิงนะคะเดือนเกิดลูกสาว
สมมุติถ้าการตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จ

จะส่งผลต่อการเดินทางกลับไหม
ลองฟังคุณอุ๊งอิ๊งตอบนะคะ แน่นอนค่ะกลับมาเข้ากระบวนการยุติธรรมตามปกติค่ะ ก็คือก่อนกลับก็จะมีการกระบวน คงคงต้องมีนะคะ
คงต้องมีแต่ว่ายังไม่ได้อัปเดตกันคุณพ่อคุณพ่อก็เคยเคยให้สัมภาษณ์อยู่แล้วเคยพูดอยู่แล้วว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นผลอะไรในการที่ว่ารัฐบาลไหนจะเป็นรัฐบาลอยู่นะคะท่านก็จะกลับมาเข้ากระบวนการยุติธรรมอยู่ดี
แต่ยึดวันเกิดคนในครอบครัวเป็นหลัก
วันเกิดคุณพ่อวันเกิดคุณแม่วันเกิดลูกสามคนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็จะเป็นเปิดตึกใกล้เดือนสิงหาก็เป็นวันเกิดอิ๊งอะไรอย่างนี้
เขาจะเขาจะยึดหลักแบบนั้นมากกว่าไม่ได้มีไม่ได้มีอะไรอย่างอื่นนะคะ
ทีนี้มันมีกระแสข่าวออกมาเยอะมากเลยค่ะว่า
หลังจากที่มีการประชุมแปดพักร่วมแล้วเนี่ยครอบครัวชินวัตร

แล้วก็เหมือนกับแสดงความเป็นห่วง ว่าไม่อยากให้นายทักษิณกลับมาในช่วงนี้
อยากให้ทอดเวลาออกไปก่อนให้กลับมาหลังตั้งรัฐบาลเรียบร้อยแล้วจะดีกว่าไหม
แต่ตัวคุณทักษิณเองบอกว่าก็อยากเดินทางกลับมาเลย
ซึ่งตอนนี้เลยยังไม่แน่ใจว่าจะยังไงเพราะว่าเหมือนทางคุณหญิงพจมานที่ข่าวออกมานะ
บอกว่าเป็นห่วงกลัวว่าจะถูกหลอกหรือเปล่า
ว่ากลับมาจะไม่เป็นอะไรและสุดท้ายมันจะมีความขัดแย้งหรืออะไรเกิดขึ้นไหมแบบนั้นนะคะ